โมงสามสิบสามนาทีนะครับบันเทิงไทยรัฐนะครับตอนนี้ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับและแน่นอนเป็นช่วงที่เราจะไปพูดคุยสดๆนะครับกับเซเลบนะฮะหรือว่าคนที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยให้ความสนใจนะครับแล้ววันนี้นะครับเซเลบ
คนนี้นะครับอยู่ในสายกับเราแล้ว ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างครอบครัว มีลูกถึง สี่ คน
แต่หลายสาวหลาย ๆ คนกลัวการมีลูก นะ เ พราะว่า พอ มีลูก เดี๋ยวกลัวหุ่นเสียกลัวอ้วนถูก ต้อง ค่ะ กลัว อ้วน อะ
คือเอวเล็กมาก แล้วอย่างนี้หุ่นจะเละเทะเหมือนที่ชาวโลกเขากลัวกันหรือเปล่า ค่ะ
วันนี้นะฮะเราจะมาสดแล้วเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กับเธอด้วยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นนะครับตอนนี้น้องพลอยชิดจันทร์นะฮะอยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะอ่า
สวัสดีครับพลอยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะฮะเชอรี่นะครับและใบตองนะครับ
โอเคขอบคุณมากพลอยสบายดีนะอุ๊ดมากค่ะพี่เปิ้ลสบายดีค่ะ
โอ้ตื่นแต่ เช้าเลย ตอนนี้อยู่ ออฟฟิศ ตื่นแต่เช้าเลยค่ะใช่ปกติลูกลูกตื่นเราก็ตื่น หกโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่อยู่ที่ เอา
แล้วปกติเป็นคุณแม่ที่ที่เราเอ่อดูแลลูกอย่างเดียวไม่ใช่เหรอเรามีลูกสี่แล้วแล้วนี่มาอยู่ ออฟฟิศ ลูกศิษย์แล้ว
อยู่ออฟฟิศทำงานด้วยค่ะ นี่ คือออฟฟิศของเรา ใช่ทำงาน สิคะพี่เปิ้ล ทำงานด้วยเหรออ๋ อ เดี๋ยวพี่
พลอยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเล่าให้ฟังก่อน ทำส่งออกลำไยอบแห้งค่ะ แล้วก็ผลไม้สดด้วย
ลำไยของเราก็นี่นะคะ แต่ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่า ลำไยก็จะเป็นลำไย เดี๋ยวนะ โอ๊ยเหลือนิดเดียวเป็น sample ได้
เอาให้ดูค่ะ ก็เป็น ลำไย ค่ะช่วงนี้ จ๋า ค่ะ เอออยาก จะบอกท่านผู้ชมก่อนขออนุญาตบอกท่านผู้ ชมก่อนนะฮะว่าพลอยชิดจันทร์เนี่ยนะฮะ
นอกจากที่จะเป็นคุณแม่ลูกสี่นะฮะแล้ว ครอบครัวของเธอเนี่ย เรียกว่าทำธุรกิจส่งออก ค่ะ อื
ประสบความสำเร็จในระดับต้นๆของประเทศไทย นะฮะนี่เป็นที่เรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่ายกย่องและชมเชย ใช่ สาธุค่ะพี่เปิ้ล
ว่าหลายคนเมาส์กันพี่พลอยว่าเอ๊ะพี่พลอยเนี่ยอยู่ๆกลายไปเป็นสาวไฮโซไปทำอะไรมาที่บ้านแฟนทำอะไร
พี่พลอยทำอะไรทำไมอยู่ๆกลายเป็นคุณนายไฮโซขนาดนี้ มีลูกติดบ้านนอนชิวๆด้วยใช่ได้ทำงาน
ไม่เลยไม่เลยจริงๆแล้วเราก็ทำงานแหละค่ะก็ ก็ยัง ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยดูแลบ้านดูแลครอบครัวเนาะ ค่ะอืมค่ะอ๋อ
แล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยค่ะ แต่ โชคดีที่แบบออฟฟิศพลอยอะอยู่ในบ้าน อ๋อ
ค่ะ อ๋ อ ก็เลยแบบดี หน่อยเราสามารถแบบแวบไปแวบมาอย่างเงี้ยเมื่อเช้าก็คืออยู่กับลูกเสร็จปุ๊บเดินมาที่ออฟฟิศมาดูงานนิดหน่อยอะไรเงี้ยวันนี้มี ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็ บ้าน บ้านพลอยอยู่ที่ เชียงใหม่ นะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่
ออฟฟิศล่ะคะ ออฟฟิศอยู่ในบ้านเลยเหรอคะ ใช่ ออฟฟิศก็อยู่ในในบ้านเลยอะเดี๋ยวให้ดู
หน่อยฝนตก อะอันนี้อันนี้คือเอ่อออฟฟิศนะคะแล้วก็ อ๋อ
จะมาบ้าน เดี๋ยว อุ้ยตาย อันอันอัน อันนี้ ไหว้พระอันนี้ไหว้พระ
พี่พลอยบ้านกี่ไร่คะเนี่ย

อีกเป็นพันไร่แน่นอนเลย

ตอนนี้น้องๆไปไหนหมดอะ ไปโรงเรียนแล้วหรือว่าไงคะ
น้องๆสามคนไปโรงเรียนค่ะ สามคนไปโรงเรียนแล้วก็หนึ่งคนอยู่บ้าน อ่าฮะ
คนชื่ออะไรบ้างอายุเท่าไหร่เล่าให้ฟังหน่อย

สัญญาณไม่ดี สักครู่คุณผู้ชม สัญญาณหายเรียบร้อย
เพราะว่าฝนตกไงสัญญาณก็เลยขาดเล็กน้อยกำลังไล่ชื่อ
เดี๋ยวสัญญาณหายตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่

โอเค นี่ก็คือนี่ก็คือเอ่อชีวิตของพลอยชิดจันทร์นะครับ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า อืม
นอกจาก เลี้ยงลูกสี่คนแล้ว โอ๊ย จ้าเอ จ้าเอ

สวัสดีค่ะหรือยังลูก ลิลินสวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆกันลูก สวัสดีค่ะสวยๆ

มีกี่คนชื่ออะไรบ้างชิลินและใครอีก

ไปโรงเรียนตอนนี้ชิลินอยู่บ้านคนเดียว

ชิลินนี่กี่ขวบแล้วอะคะ

ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปปรับสัญญาณอีกนิดนึง
แต่แน่นอนนะฮะช่วงนี้ยังไงเราก็ต้องพักเบรก
เพราะว่าช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมานะครับ
แล้วก็มาดูกันว่า
แต่ก่อนเนี้ยที่เธอหุ่นขนานนามว่า ใช่
แล้วทำได้ทำได้เพราะอะไรด้วยนะฮะ
สักครู่เดียวพักโฆษณาดูโฆษณาดีๆสักครู่เดียวครับ
บันเทิงไทยรัฐนะครับเก้าโมงสี่สิบสองนาทีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ
และแน่นอนช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงเราจะคุยสดๆนะครับ
กับเซเลบเซเลบนะฮะคนดังที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจนะครับ
เรียกว่าประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจส่งออกนะครับ
ตอนนี้เธอก็ยังอยู่ในสายของเรานะฮะอ่าสวัสดีเชอรี่

พี่พลอยมีสี่คนเนาะไล่ชื่อกันก่อนคนโตคือน้อง
ชีโน่ ใช่ไหมคะ คนที่สองคือชิลลี่ ชีต้าแล้วก็ชิลีน
วันนี้คนเล็กชายหญิง

กี่ขวบคะ ขวบครึ่งค่ะชิลินขวบครึ่ง

คนโตหกขวบค่ะ
หกขวบขวบสี่ขวบค่ะสามขวบแล้วก็นี่แหละขวบครึ่งอ๋อเอาละฮะ
ทีนี้เนี่ย อะทีนี้นะฮะเรามาเข้าประเด็นกันนิดนึง กัน ค่ะ
เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทั้งประเทศนะฮะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยกลัวเหลือเกินว่ามีลูกมีลูกแล้วหุ่นจะพัง นะฮะ ใช่
แต่พลอยชิดจันทร์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ มีลูกแล้วนะฮะถึงสี่คน
แต่สามารถดูแลหุ่นให้ ขนานนามเอว

งั้นขอทาบให้ดูจัดๆ อีกครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวพอลูกลูก

อ่าดูกันหน่อยนะคะเดี๋ยว

ผู้หญิงดูกันนะ ผู้ หญิงกลัวเหลือเกินนะครับชม

มาดูนี่ฮะคนนี้แม่ลูกสี่หุ่นเป็นไงฮะตอนนี้
นะคะเปิดให้ดูใส่เกงขาสั้น ไหน
เอ สี่ อยู่เปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ขาพี่พลอยเท่าแขนดิฉันเล เล็กกว่า เอ สี่

ขาพี่ปลอยเท่าแขนที่ฉันเลย

คุณแม่ต้องยิ่งแบบดูแลตัวเอง

ด้านนี้เหรอคะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่แข่งกับพี่พลอยจริง

คนโอ้โห อันนี้ยังไม่มีลูก เอ พี่พลอยค่ะ

เอว เอ สี่ ของพี่พลอยหน่อยได้ไหม

ใช่แล้ว คือจริงๆ

มันก็มันก็เป็นอะไรที่ใช้พลังงานเยอะด้วยนะคะ อ่าฮะ

จะยอมให้แบบว่าสาวไม่ได้
เราต้องเราต้องแบบคือรู้สึกว่า
ทำไมเป็นแม่เราต้องอ้วนต้องเพลตต้องโบ๊ะ
ต้องแบบต้องพลาดต้องเสียด้วย
อะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าต้องต้องดูแลตัวเอง

ออกกำลังกายช่วงที่อยากจะลดเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันลด

เนี่ยจะมีน้องอีกหรือเปล่าพอหรือยัง

ชิจัน ปิดแล้วค่ะ ปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
พี่เปิ้ลนะ ถ้าพี่ เปิ้ลมี อีกพลอยก็พลอยก็อาจจะอาจจะมี รุ้นอีก โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ยพอ
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำหมันโชว์กันแล้วเนี่ย ไม่ต้องพี่พลอย

วันก่อนเราไปสัมภาษณ์พี่แมนการินที่บ้าน

ว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้พลอยชิดจันทร์กลายเป็นพลอยชิดซ้าย
ค่ะเขาจะมีลูกเยอะกว่าสี่คนค่ะ

ดีค่ะดีค่ะ support ค่ะพี่แมน สู้ๆน้องเกลขอให้มีสักหกเนาะ

แต่นั่นแหละฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาของเราหมดแล้วนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องพลอยชิดจันทร์มาก
ที่ได้มีโอกาสให้เรา ได้มาเยี่ยมชมนะฮะ ขอบคุณ ค่ะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยทั้งประเทศนะฮะ ค่ะ
ที่มีลูกแล้วสามารถดูแลตัวเองได้ขนาดนี้นะฮะ
นั่นก็คือเรื่องของการ เลี้ยงลูกให้เหนื่อยนะ อืม
แล้วก็ออกกำลังจะกายออกกำลังกายร่วมด้วย ใช่
แล้วเธอก็ยังเป็นสาวเก่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากเลยนะ เวลาหมดแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณ

คุณครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยัง ยังอัดไม่เสร็จกัน เอ้า เดี๋ยว
กล้าเดี๋ยวยังอัดรายการไม่เสร็จ
ขอบคุณค่ะพี่พลอยขอบคุณค่ะ

บ สวัสดีครับ ก้าวมานี่มา

ไม่เป็นไร ใครปล่อยให้วิ่งเข้ามา
เอาละฮะต้องนะฮะแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของ เอ่อดีๆนะฮะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทั้งหลายนะฮะว่า
ไม่ต้องกลัวนะครับพอมีลูกแล้วเราสามารถดูแลตัวเองได้อย่างไรนะครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะฮะเป็นคุณแม่ที่สวยงามอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ค่ะ
ขอบคุณครอบครัวพลอยชิดจันทร์นะครับที่ให้เกียรตินะฮะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของบันเทิงไทยรัฐนะครับ
สดจริงถึงตัวพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์

โปรดติดตามตอนต่อไป